เพราะอะไรล่ะเพราะว่าพักสีส้มมารายงานตัว

บัสกันมาแล้วทุกคนแต่งตัวเหมือนกันหมดเลย
เสื้อยืดด้านในแล้วก็มีสูตรทับ

แล้วระหว่างบรรทัศน์จะเป็นตัวบางค่ะ
เขียนว่าเรามาจากประชาชนนี่เห็นไหมเป็นเป็นภาพ
เป็นภาพนี้อันนี้ขวามือคือเสื้อยืดที่สกรีน
เราคือผู้แทนรัศดรสกรีนตัวหนาเลย
เมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศที่คุณพิธานำทีม
สส๑๕๐คนของก้าวไกลมาถึงที่รัฐสภา
พอจอดตรงหน้าประตูทางเข้าปั๊บอ้าวเดินกันเข้ามาแบบนี้
นี่ถ้าเกิดว่านับดูนะล่าสุดที่เราเห็นออกสื่อคุณพิธานะ

หลังจากนั้นก็ติดโควิดก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลย
พักรักษาตัวจนมาเมื่อวานนี้นี่แหละค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ปรากฏตัวนะคะ
บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ตรงหน้ารัฐสภาเลย
จนถึงเข้าตัวอาคารไม่ต้องพูดถึงเลย
บรรดาด้อมส้มเจ้าหน้าที่ข้าราชการแม่บ้าน
มารอต้อนอ๋อมีป้าย
ป้ายยินดีต้อนรับแบบนี้ด้วยนะคะ

แล้วต่อให้มีรั้วกั้นนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

เพราะอะไร ใช่ เดินตรงเข้าไปจับเหรอ
ใช่นี่แหละทักทายจับไม้จับมือ

ทีนี้สสทั้งหมดก็เข้ารายงานตัวค่ะ
เข้ารายงานตัวเสร็จแล้วปั๊บก็มาให้สัมภาษณ์สื่อ
ช่วงที่ลงบันไดโอ้โห
เสียงกรี๊ดก็ดังสนั่นเหมือนกัน

นี่ค่ะตอนลงมาเนี่ยโอ้ก็มีคนมารอต้อนรับนะคะ
แล้วก็คุณพิทาเองให้สัมภาษณ์ด้วยนะ

สองเท่ามันไม่สำคัญเท่ากับการตั้งใจมาเป็นสสให้สมกับที่ได้รับเลือกมา
คือทางพักเองเขาก็มีกฎหมายที่สำคัญเพื่อประชาชน
กฎหมายสำคัญก็อย่างพวกกลุ่มหลากหลายทางเพศ
กฎหมายเพื่อกลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยค่ะ
ที่จะทำในสภาเขาบอกว่าจริงจะทำตั้งแต่ชุดที่แล้ว
แต่โดนปัดตกไปก็นี่แหละเดี๋ยวจะมาทำในในชุดนี้
เลยถามนะว่าเอ๊ะคุณพิทาที่เลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด นอกจากหายโควิดแล้วเนี่ย
มีประเด็นอะไรอีกไหมมีค่ะคุณผู้ชมมีนัยยะทางการเมือง
ย้อนไปตอนปีเก้าสิบเอ็ดปีที่แล้วปีสองสี่เจ็ด
วันนั้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ด มิถุนาสองสี่เจ็ดห้า ก็เป็นวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวครั้งแรก
เห็นไหมมันมีความหมายทางประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศนะคะ

แต่ว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่มีความตั้งใจที่
จะเป็นผู้แทนรัศดรให้สมกับที่ได้รับเลือกมา
มีกฎหมายก้าวหน้าสำคัญสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนหลายๆรูปแบบอยู่
ทำไมคุณพิธาเลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาพาสสมารายงานตัวคะ
ก็หลายเรื่องครับอันที่หนึ่งก็คงติดโควิดด้วย
ก็มาก่อนหน้านี้ไม่ได้พอแข็งแรงขึ้นก็เลยมา
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาก็มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยพอสมควร
ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เอาให้แฟนด้อมส้มชื่นมื่นกันไปก่อน ข่าวตรงนี้เอาให้แฟนด้อมส้มชื่นมื่นกันไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี ค่ะ
ที่แม่ฟังดูแล้วอาจจะไม่สบายใจนะจากด้อมส้มเออ แต่ว่าต่อไปก็ยังไม่สบายใจนะก็คือหลัง
จากที่รัฐรัฐสภาเสร็จเนี่ย คุณพิ ธากับพรรคก้าวไกล ไปสองสมุทรสมุทรสาครกับสงคราม อ่า ค่ะ แล้วมีอะไรไม่สบายใจอะ คนก็ กรี๊ดกัน อ่า ครับเฮ้ยคนเขาไปกันมืดฟ้ามัวดินดอ
จังหวะนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งกำลังขึ้นพูดอยู่แล้วเป็นแบบนี้
เอาเป็นยังไงยังไง ลงมาแล้วครับ
ค่ะทุกคน
เพราะคิดถึงจึงมาหา
เราเดินหน้ามาไกลเหลือเกิน
กต รับรองร้อยห้า

เพราะว่าเพลงช้าๆมาพูดจะมา
ปรบมือ ดังๆให้คุณอนุภาพ ไฟแรงขนาดไหนขนาดไม่ยังดูดเลย อ๋อ

นี่ตอนมาถึงที่สมุทรสงครามนะคุณผู้ชม

ชาชนที่ลงเสียงให้กับพระเก้าไกล

คิดถึงจึงมาหาใช่ไหมคิดถึงชาวสมุทรสงคราม
แล้วก็พูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลว่าโอ้ยกำลังใจยังเต็ม
เปี่ยมเกินร้อย ไม่เคยหวั่นไหวกับกับดักและ อืม
อุปสรรคทางการเมืองใดๆครับ นี่ไงถึงบอกว่าต่อให้อะไรนะไมค์จะช็อตแต่คุณพิธาไม่เคยช็อตไมค์พลิกเป็นอะไรนะไฟแรงขนาดไหนไมค์ยังดูดเลย เนี่ย ค่ะ เออ สอสอไฟแรงจนไฟดูดไมค์เลย
หลายคนคิดว่ากับดักทางการเมืองที่คุณพิธาหมายถึงเนี่ย
มันจะทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า
แต่คุณพิทาบอกนะแต่เรารู้ดีว่าเวลาน้ำเชี่ยว

แล้วตอนนี้คลื่นใต้น้ำคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้ว
แล้วคุณพิธาขอให้ชาวสมุทรสงคราม
ปรบมือให้ดังไปถึงวุฒิสภาเพื่อจะบอกว่า
พวกเขาก็คือประชาชนในการเป็นส่วน
หนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ
นอกจากนี้ครับของฝากต้องมา
ของฝากมาถึงเลยมาจากชาวสมุทรสงคราม ค่ะ

ปลาทูหอย ดองมีกรอบมาหมดเลยครับค่ะ อา
คุณพิธาก็บอกว่าใครก็บอกว่า
เขาไปที่ไหนให้จับอะไรก็ก้าวหน้า

จริงเหรอจับปลาทูปั๊บมันหน้างอคอหักเลยนะ

นี่ครับนี่แหละฮะ

สัญลักษณ์ของของทาง สมุทรสงครามเขาสมุทรสงคราม
สมุทรสาครกับผมบ้างอีกสมุดหนึ่ง
ไปต่อกันเลยครับพิธาริมเจริญรัฐขึ้นรถแห่

นะครับนี่คือถนนเส้นวงเวียนน้ำผู้

วิ่งผ่านหน้าเทศบาลนครสมุทรสาคร

ผ่านหน้าโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ
แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับไปสักการะสารเจ้าพ่อหลักเมือง

โอ้โหเสียงกรี๊ดดังสนั่นหวั่นไหว

ทำมือแบบเป็นหัวใจแบบนี้โอ้โหน้องนักเรียน

สิบแปดเมื่อไหร่นะได้กา

ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนเนื่องจากพื้นที่โรงเรียนทั้งนั้นเลยตรงนี้

ระหว่างปลาใสบนรถแห่
นายพิธาตะโกนบอกชาวสมุทรสาครบอกว่า
บอกว่าบอกว่าอะไรไปฟังครับ
ใบหวยไว้ก่อนเลยคราวนี้
หวยออกสามเจ็ดหกแน่นอน
และขอเรียนพวกท่านว่า
หวยออกรอบนี้สามเจ็ดหกแน่นอ
เพราะว่าเท่าที่ได้คุยกับวุฒิสภาแล้ว
วุฒิสภาจำนวนมาก
ก็เลือกที่จะลงคะแนนให้สู่อนาคตเช่นเดียวกัน
ปรบมือดังๆยาวๆให้วุฒิสภาที่มีหลักการหน่อยแล้ว

ถ้าฟังไม่เข้าใจจะอธิบายให้ฟัง

นายพิธาจะเป็นนายก ได้ต้อง มีคะแนนโหวต นะครับ และ ขอ เรียน ทุกท่าน ว่า
กว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภารวมกันคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง

อ๋อ แล้วแล้วอย่างนี้พอสามเจ็ดหกออกแน่นอนได้เหรอ เออ อ่าส่วน เออ หมายถึง
หมายถึงออกในสภาใช่ไหม
ตัวเลขสองห้าหนึ่งมากสองร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นคะแนนเสียง
จากสส ซึ่ งหาก พัก ใดนะมีคะ แนนเสียงได้ ถึง Thank you for ladies and gentlemen. Thank you so

สำหรับเลขสามหนึ่งสองอะเป็นคะแนนเสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคไงจ๊ะนะครับ
ที่นายพิธามีอยู่ในมือตอนนี้จริงหรือ
นะขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมมาดูไอจีของนายพิธาเลย
นะครับโพสต์ภาพนะครับไปขอบคุณประชาชนสองสมุดมา
แล้วระบุข้อความบอกว่าสู้ไม่ถอย
เมื่อกี้บอกสามหนึ่งสองใช่ไหมสามหนึ่งสองแต่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนะน้ำแข็งดอม
นะครับ ที่ว่าไม่ประชุมกันแล้วอะ
จริงนัดหมายนะว่าวันนี้ จะประชุมร่วม วันนี้แหละ
แต่กลายเป็นว่าเมื่อคืนยกเลิกการประชุมกระทันหัน
รองโฆษกพรรคก้าวไกลบอก เองว่ายกเลิกไปโดยยังไม่มีกำหนด อ่า
ใช่แล้วแล้วแล้วแล้วสูตรมันจะเปลี่ยนไหมล่ะครับรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาล
คุณผู้ชมดูกราฟิกข้างหน้านี้ มาเช็คเสียงกันหน่อยสิ
เป็นการวิเคราะห์คั่วการเมืองโหวตนายกรัฐมนตรี

ด้านฝั่งซ้ายมีเจ็ดอ้าว ทำไมอะเบิร์ต ทำไม มีเจ็ดพรรคอ้าว เอา งั้นแปด

ก็เพื่อไทยสมมุตินะคุณผู้ชม
มันเป็นการสมมุติขีดเส้นใต้สักสี่ห้าเส้น
สมมุติ สมมุติว่าตอนนี้เหลือเจ็ดพัก
สมมุติว่าประธานสภาเป็นประเด็นแตกหัก

โอ้โห หายไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อะ
อ่าเนี่ยรวมกันมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
ต้องการอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นนายกอะ สองร้อยห้า สองร้อยห้า
เอาสวสองร้อยห้าสิบขั้นอยู่ตรงกลาง
เพราะตอนนี้ก็จากเดิมที่

พักคือคุณผู้ชมสมมุตินะ

สามพักแรกดิวลลับที่เขาลือกัน

ลุงตู่เอาไว้ก่อนทดไว้ในใจ ครับ

ชาติพัฒนากล้าแล้วอื่นอื่นอื่นอีก
เป็นแบบที่พี่เบิร์ตบอกว่าสมมุติแบบสุดโต่งจริงเพราะว่า
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าประชาธิปัตย์รวมกับเพื่อไทยเนี่ย

ไม่บายใจเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาน่ะ
ไม่บายใจเอาไม่บายใจเอาเอาลุงตู่ออก
เอาลุงตู่ออกลบลบสามสิบหกออกไปเมื่อกี้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือ สองร้อยเก้าสิบสาม เสียงต้องการอีก แปดสิบสาม

ดอมลบเร็วลบอีกยี่สิบห้าดิอะ

ว่าถ้าคิดว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นนายก

ก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกคุณผู้ชมคิดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ยังโหวตได้อยู่นะยังโหวตได้อยู่นะ ค่ะแต่ก็นี่แหละ
เรื่องของเก้าอี้ประธานสภา เนี่ย นี่ไง นี่แหละคือต้นต้นตอของ
การที่ก้าวไกลจะไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยและจะไม่ได้เป็นนายกด้วยพิธาเนี่ย
คือเอาจริงนะพอเราอ่านข่าวนี้มาตอนแรกที่เราคิดว่าเคลียร์กันลงตัวแล้วนะ
อะไรนะก้าวไกลประธานสภา แล้วรองรองประธานสภาทั้งสองให้เพื่อไทยใช่ไหม
อุตส่าห์พาดหัวมาแล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วไง เพราะว่าทางฝั่งเพื่อไทยเองเขาก็บอกว่า
เขาก็ต้องฟังลูกพักเขาด้วย ทีนี้พอมีการประชุมกันค่ะคุณผู้ชม ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะเพื่อไทยเนี่ยเขามีการประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
ก็มีมติยืนยันตามข้อตกลงเดิม เดิมไหนอีกอะคุณน้ำแข็ง เดิมที่ทีมเจรจาเนี่ย
เคยคุยไว้กับก้าวไกลว่าจะออกมาเป็นสูตร สิบสี่บวก
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะคืออะไร
ก้าวไกลก็สิบสี่บวกหนึ่งเพื่อไทยก็สิบสี่บวกหนึ่ง
เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยสิบสี่บวกหนึ่ง
คือนายกรัฐมนตรี สิบสี่ ก็คือเป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรีจะรัฐมนตรีหรือช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ สิบสี่
แล้วบวกกับนายก ส่วนเพื่อไทย สิบสี่ บวก หนึ่ง เหมือนกัน
แต่หนึ่งของเพื่อไทยเนี่ยคือประธานสภา

หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่าทางเพื่อไทยเองยึดมั่น
ประชาธิปไตยแล้วก็เสียงของประชาชนเป็นหลัก

เพื่อไทยจะเดินในสายการเมืองลำบากจะไม่มีใครยอมรับ
ดังนั้นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลตามมติเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
เพื่อไทยก็ยังคงยืนยันนะจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
มีก้าวไกลเป็นแกนนำมีพิธาเป็นนายกเหมือนเดิม
ก็คือตรงตำแหน่งประธานสภาไง ฝั่งก้าวไกลบ้างล่ะ ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีรายงานนะรายงานว่าทางฝั่งก้าวไกลเนี่ย
จะส่งชื่อหมออ๋องหมออ๋องคือใคร
คือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นสสพิษณุโลกแล้วก็กรรมการบริหารพรรค
ส่วนเขาอยู่ในพื้นที่เป็นภาคเหนือนะคะ ก็เนี่ยคนนี้แหละ ครับ
จะลงชิงตำแหน่งประธานสภา ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแคนดิเดตประธานสภา
สัดส่วนพักทั้งสิ้นประมาณ สามสี่ คนอย่างใครบ้างล่ะ
นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคฝ่าย
กฎหมาย นายธีรชัยพันธุมาศสสกทมนายพริศ นายพริศนี่
คุณไอติมนะคะแล้วก็มีคนนี้นี่แหละหมออ๋องหมออ๋องเนี่ยเป็น
สัตวแพทย์นะแล้วพอมีการเสนอชื่อหมออ๋องขึ้นมาเนี่ยก็
แก่นำก้าวไกลไม่ได้มีใครค้านนะคะก็เลยเคาะชื่อหมออ๋อง
ไม่ได้มีการโหวตไม่ได้มีการโหวตชื่ออื่นแต่อย่างใดค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ค่ะพอฟังข่าวพอดูข่าวนี้ถามว่าหมออ๋อง
เขาเป็นใครมาจากไหนส่องประวัตินิดนึงละกัน มัธยมเนี่ย ครับ
เรียนที่โรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม ปริญญาตรีเนี่ยไปเรียนที่
คณะสัตวแพทยศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วปริญญาโทเนี่ย
ก็ไปเรียนที่สิงคโปร์ค่ะซึ่งประสบการณ์การทำงานก็เป็น
สัตวแพทย์ปฏิบัติการ แล้วก็เคยเป็นเลขาธิการสมาคมนัก
ศึกษาคริสเตียนไทยประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยชนะเลือกตั้ง
ตอนปีหกสองตอนนั้นอนาคตใหม่ แล้วก็มาเนี่ยค่ะเป็นสส.อืม
สมัยที่สองเนี่ยนะคะซึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวเตรียมจะเสนอ
ชื่อนี้ในที่ประชุมทีมเจรจาของก้าวไกลอ้าวในเมื่อวัน
นี้เลื่อน ในเมื่อวันนี้เลื่อนก็ต้องเลื่อนออกไป
ก่อนเนี่ยนะคะ อืม สลายขั้วเราหรือยังอะ สลายขั้วกัน
แล้วหรือยังอะคุณผู้ชมฮะ แปดพรรคเนี่ยโดย ถามพี่เหรอ
เฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทย มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อประธาน ค่ะ
สภาตกลงกันไม่ได้แบบนี้ อาจจะเป็นการสลายขั้วจาก ครับ
ความเห็นของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ ก็โพสต์บน เฟซบุ๊ก
จั่วหัวหนักๆเกมสลายขั้วมติเพื่อไทยโดยสองพรรค
แกนนำให้ใช้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง คุณผู้ชมฮะสูตร
สี่บวกหนึ่งของคุณชูวิทย์ที่บอกก็คือ หากเพื่อไทยได้
รัฐมนตรี สิบสี่ ที่นั่งเนี่ยก็ต้องพ่วงประธานสภาหนึ่ง
ก้าอี้ก็ไม่ต่างจากก้าวไกลก้าวไกลก็สิบสี่เก้าอี้
รัฐมนตรีและต้องได้นายกรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่งซึ่ง
คณิตศาสตร์ดังกล่าวคุณชูวิทย์บอกว่าดูเหมือนดี
แต่แฝงความเขี้ยวของเพื่อไทยเพราะมองว่าตำแหน่งประธาน
สภาเนี่ย อาจปรากฏชื่อนี้ไงชื่อที่เราคุ้นเคยเป็นอย่าง
ดีคุณสุชาติตันเจริญอดีตประธานสภาและเป็น
คุณพ่อของพี่มดดำครับแถมตำแหน่งนายกของคุณพิธา
เนี่ยคุณชูวิทย์ก็มองว่ามันยังไม่แน่ไม่นอนก็มีด่านใหญ่
อยู่คือด่านสมาชิกวุฒิสภาที่อาจไม่โหวตให้ และเกมนี้
ตัวแปรสำคัญของโจทย์ก็คือปณิธานลอนดอน ซึ่งเป็นเกม
สลายคั่วให้เพื่อไทยได้ประธานสภา แล้วก็ผลักก้าวไกล
ซะไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ดันพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ขึ้นมาเป็นนายก คุณชูวิทย์มองว่าหากไล่สามสเต็ปที่
คุณชูวิทย์กล่าวมาก็คือหนึ่งตั้งประธานสภาก็คืออาจจะเป็น
คุณสุชาติตันเจริญสองคือผลักก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้าน
และสามตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจจะเป็นพลเอกประวิตร
อย่างไรก็ตามคุณชูวิทย์มั่นใจว่า รัฐบาลเนี้ย ตามสาม
สเต็ปสามสเต็ปนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะมันจะอยู่
ได้ไม่นาน อืม อืมแน่ล่ะเพราะว่าคือเสียงจากประชาชน ก็ ค่ะ
คงออกมาไม่ไม่โอเคแน่นอนนะครับไม่โอเคแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่ง
อย่าลืมนะ ชูวิทย์มาก่อนการเหมือนกันนะอาตมา
เคยเตือนโยมแล้วจำได้ไหมครับไปดูโพสต์เก่า